โมงเช้าพอดีเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้ว
เราก็ตามสถานการณ์ในการเข้าช่วยเหลือ
คนทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวงนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วเช้านี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณสุดสกุล
อยากจะรู้เรื่องของบรรยากาศสด
ยังประจำอยู่หน้าถ้ำหลวงนะฮะให้เห็นว่า
บรรยากาศในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ที่นี่มีกระแสข่าวหนักมากนะครับเกี่ยวกับกรณีที่เจ้าหน้าที่หน่วยซิล
พร้อมที่จะมีการลำเลียงน้องๆและโค้ชเอกออกมาจากถ้ำนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลในส่วนนี้
ที่นี่ยังกลับไม่มีความชัดเจน
และไม่มีใครยืนยันถึงข้อที่มาของกระแสข่าวนี้นะครับ
แล้วก็เป็นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ยังคงมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ทำหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจในถ้ำอย่างต่อเนื่อง
และทางหน่วยซิลเองก็ไม่ได้ส่งสัญญาณ
ว่าจะมีการลำเลียงน้องๆออกมาจากถ้ำ
ตามที่มีกระแสข่าวแต่อย่างใดครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับหน่วยซิลส่งสัญญาณออกมาจากด้านใน
ว่าตอนนี้น้องและโค้ชเอกทีมหมูป่า
กำลังอยู่ระหว่างการปรับอุณหภูมิร่างกายให้ปกติ
และปรับระบบการรับประทานอาหารเป็นอาหารอ่อนวิตามิน
รวมถึงการสอนให้มีการใช้ถังออกซิเจน
และหายใจทางจมูกให้ได้ สื่อสารผ่านไมค์ได้
ส่วนสภาพร่างกายทุกคนก็ยังคงต้องรอทางแพทย์ประเมินอีกครั้งหนึ่ง
เพราะน้องๆบางคนนะครับมีอาการเท้าเป็นแผล
จากการแช่น้ำนานเป็นเวลาหลายวัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครคนไหนสภาพร่างกาย
และจิตใจพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะพาออกมาทันที
โดยที่ไม่ต้องรอให้ครบทั้ง สิบสาม คน

ว่าทุกคนยังคงออกจากปากถ้ำทันทีเมื่อพร้อม
และไม่จำเป็นต้องรอเวลาให้ครบสี่เดือนตามกระแสข่าว
และวิธีการดำน้ำออกมาจากถ้ำก็ยังคงเป็นวิธีหลัก
แต่ก็ยังไม่คงตัดวิธีการโรยตัวน้องๆขึ้นจากถ้ำที่วางไว้เป็นแผนสำรอง
ส่วนการติดสายสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณ ไวไฟ ขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต่อระบบไฟไปถึงที่โถงสามแล้ว
แต่การเดินสายไฟฟ้าเพิ่มไปยังจุดเนินนมสาว
เจ้าหน้าที่ยังคงต้องใช้เวลาในการทำงานอีกระยะหนึ่ง

น้องๆจะได้เห็นหน้าผู้ปกครองผ่านการวิดีโอคอลไปพลางๆ
ในระหว่างที่ยังออกจากปากถ้ำไม่ได้
ส่วนระดับน้ำตอนนี้นะครับล่าสุดก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
และสัมพันธ์กับการระบายน้ำทั้งทางน้ำเข้าและทางน้ำออก
โดยระดับน้ำบริเวณปากทางเข้าปากทางเข้าถ้ำนะครับขณะนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
เข้าไปในตัวถ้ำบริเวณระยะสามร้อยเมตร
มีระดับน้ำอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนติเมตร
ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ภายในถ้ำนะครับ มีระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร
โดยข้อมูลนี้ทางปภเป็นผู้สรุปล่าสุดช่วงตีสามที่ผ่านมา
ทางนี้ระดับน้ำที่มีทิศทางที่ดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นผลดีกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
และขณะนี้ทุกคนยังคงเร่งสูบน้ำอยู่อย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงให้ได้มากที่สุด
เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงาน
และพา สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมากขึ้นนะครับ
แต่การเจาะลำเลียงน้องๆออกมาจะมีปัญหาหลัก
ก็คือจุดที่มีการอยู่ก็คือจุดเนินนมสาวนะครับ
ที่จะมุ่งหน้าไปสู่หาดพัทยา
มีระยะทางการดำน้ำสลับกับการเดินอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เมตร
ซึ่งจุดนี้เองครับยังมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่
แต่หากเคลื่อนย้ายออกมาได้เมื่อไหร่นะครับ
ทางหน่วยซิลจะนำน้องไปพักที่บริเวณโถงสาม
ก่อนที่จะลำเลียงออกจากปากถ้ำต่อไปครับ

ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ว่าขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังคงมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ในการทำงานปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นี่ตลอดเวลานะครับ
และทิศทางการพาน้องออกในวันนี้
จะเป็นไปตามข่าวลือหรือไม่นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เป็นผู้ให้ข่าวแล้วก็เป็นผู้ยืนยัน
ถึงที่มาของข่าวนี้เช่นกันนะครับ
ในขณะเดียวกันครับวันนี้ยังคงต้องพึ่งพา
แล้วก็อาศัยโชคชะตาของดวงสภาพฟ้าฝน
แล้วก็ไม่ให้มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นระดับน้ำภายในถ้ำจะสูงขึ้น
และถ้าสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าหน่วยซิล
จะไม่ตัดสินใจพาน้องๆออกมาอย่างแน่นอน

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายจนถึงขณะนี้
ณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ